เรามาติดตามบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ

ที่เจ้าหน้าที่ยังคงมีการตรึงกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบ
เพราะว่ามีทางลูกศิษย์ลูกหาวัด
ทยอยเดินทางมาทำบุญกันที่ตลาดกลางคลองหลวงจำนวนมาก
แล้วก็มีการจัดกิจกรรมอื่นมาต่อเนื่องด้วยนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดจากคุณพลอยสจีฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่รายงานมาจากตลาดกลางคลองหลวงค่ะ

บรรยากาศที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงแห่งนี้นะคะ

ก็ได้มีการจัดทำพิธีบูชามหาธรรมกายเจดี

เพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้รัฐบาลนั้นยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ

ก็ได้มีการจัดทำพิธีปล่อยนกเพื่อแสดงเสรีภาพอีกด้วย

ก็ได้มีการคุมตัวนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
อดีตแนวร่วมนปชไปตรวจสอบนะคะ
หลังพบว่ามีพฤติกรรมอาจเข้าข่ายปลุกปั่นยุโยงในพื้นที่ค่ะ

ก็ได้ร่วมกันทำพิธีปล่อยนกนะคะ

เพื่อขอให้รัฐบาลนั้นยกเลิกมาตราสี่สิบ
ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงแห่งนี้ค่ะ

ซึ่งเป็นพิธีตามปกติที่วัดพระธรรมกายจะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน

เดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปภายในวัดได้
จึงใช้พื้นที่ของตลาดกลางคลองหลวงจัดทำพิธีแทนค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะเป็นการทำบุญปกติของวัดค่ะ
โดยมีสิทธิ์นะคะเดินทางมามากกว่าหนึ่งหมื่นคน

ที่จะเข้ามาทำพิธีที่ตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
และหวังว่าจะได้เข้าไปในวัดพระธรรมกายนะคะ
โดยการปล่อยสัตว์จากที่คุมขังในครั้งนี้นั้น
แสดงถึงความหวังที่จะถูกปล่อยจากการถูกคุมขังเช่นเดียวกันค่ะ
พร้อมยืนยันจะไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
ตามหมายเรียกอย่างแน่นอน เจ้าของเต็นท์ก็อยากจะมาเก็บเต็นท์ตรงเนี้ยเราก็ได้ดำเนิน
การว่าเออถ้าท่านไม่ไม่ไม่ให้เราเช่าเราก็ขอซื้อเลย เขาก็ไม่สะดวกที่จะขายเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นการสนับสนุนคือเหมือนกับว่ามีหมายเรียกมาพระอาจารย์ก็ไปแต่ตอนนี้คือญาติโยมเป็นห่วงนะแล้วก็คือมีมีความกังวลคือโยมจะตามออกนอกพื้นที่ไปลักษณะแบบเนี้ยนะก็คือเหมือนไปให้กำลังใจกันนะเป็นลักษณะแบบนี้
นะก็ ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยังไง
แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคือไปเราไปแน่นอนแหละ
นอกจากนี้นะคะบริเวณตลาดกลางคลองหลวงวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังได้มีการคุมตัวนายอนุรักษ์เจนตาวานิส

ไปยังกองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดนนะคะ

หลังจากที่นายอนุรักษ์เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกห้ามเข้ามาในพื้นที่
เนื่องจากเข้าข่ายเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

แต่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวและห้ามเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด
ขณะที่การคัดกรองบุคคลเข้าออกรวมถึงพระสงฆ์นะคะ
ก็ได้มีการตั้งโต๊ะตรวจสอบใบสุทธิของพระสงฆ์
โดยอนุญาตให้เพียงพระสงฆ์ที่เป็นพระของวัดพระธรรมกายเข้าไปได้เท่านั้นค่ะ

การตั้งด่านคัดกองโดยรอบวัดในวันนี้
เจ้าหน้าที่ก็ได้เพิ่มช่องทางในการตรวจคัดกรองประชาชนเพิ่มขึ้นอีกสามช่องทาง
เนื่องจากมีประชาชนเดินทางมาทำบุญในพื้นที่ตลาดกลางเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยได้ตรวจค้นรถแท็กซี่หรือรถโดยสารที่มีมากกว่าสี่คน
เพื่อสร้างความปลอดภัยและป้องกันบุคคลที่สามที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ได้
ซึ่งจากการสังเกตเบื้องต้นนะคะก็ยังไม่พบความผิดปกติหรือการพักค้างแรมค่ะ
เนื่องจากมีประชาชนบางส่วนทยอยเดินทางกลับออกไปบ้างแล้ว
มีเพียงรถบัตรป้ายทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งหก จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ที่ได้ขนผู้โดยสารค่ะจำนวนกว่า ยี่สิบ คน แล้วก็ฝ่าด่านตำรวจนะคะก่อนถึงบริเวณประตู เจ็ด
ค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้สกัดกั้นไว้นะคะพร้อมนำตัวไปตรวจสอบที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนแล้วเช่นเดียวกัน

หลังจากเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติการตรวจค้นตลาดค่ะ

นอกจากนี้นะคะยังได้เรียกนายอาทิตย์พรมมา
ผู้ดูแลตลาดกลางคลองหลวงเข้ามารายงานตัวด้วย
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบงานภาย
อาคารบุญรักษาและอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์
อาคารลูกโลกมาพบด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ขณะนี้นะคะก็ยังคงไม่มีใครมารายงานตัวค่ะ
ส่วนเรื่องการลื้อถอนเต็นต์บริเวณตลาดกลางคลองหลวงแห่งนี้นะคะ

ก็ยังคงยืนยันว่าจะไม่ลื้อถอนนะคะ
เนื่องจากอ้างว่าไม่สะดวกในการจัดกิจกรรมค่ะโดยใน
โดยในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกานะคะ
ก็จะมีการจัดโรงทานรวมถึงแจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ญาติโยม

ก็จะมีการกำหนดกรอบระยะเวลาให้เข้ามารายงานตัวภายในวันที่เก้ามีนาคมนี้ค่ะ
พรสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณตลาดกลางคลองหลวงค่ะ